คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่

ที่จังหวัดชนบุรีมีเหตุไฟไหม้รถตู้รับส่งพนักงานที่จอดอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ก่อนเกิดเหตุชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิดนะครับแล้วก็มีไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
เจ้าของรถบอกว่าเหลืออีกแค่ปีเดียวจะจ่ายค่างวดรถหมดแล้วนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังโหมลุกไหม้รถตู้สีขาว ซึ่งจอดอยู่บนถนนภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี โดยใช้เวลาฉีดน้ำเกือบครึ่งชั่วโมง จึงสามารถดับไฟได้สำเร็จ จากการตรวจสอบพบว่าภายในรถตู้ได้รับความ
ยหายทั้งหมด ตำรวจสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้ง
และมีกลุ่มควันสีดำออกมาจากรถแล้วมีไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ขณะที่เจ้าของรถตู้ระบุว่าหลังส่งพนักงานที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครชลบุรี
ก็ขับมาจอดไว้ในหมู่บ้าน จากนั้นมีรปภวิ่งมาบอกว่ารถถูกไฟไหม้
เจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน้าหมู่บ้าน และให้เจ้าหน้าที่วิทยาการตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้ง
ส่วนที่จังหวัดปทุมธานีกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางเข้าช่วยเหลือนายพิสมัย
ภูคำใบอายุ ห้าสิบสี่ ปี คนขับรถบรรทุก สิบ ล้อ ที่ได้รับบาดเจ็บติดภายใน
หลังเสียหลักชนแท่งเบรีเออร์กั้นขอบทางหน้าปั๊มน้ำมันปตทถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทองบางปะอิน
ซึ่งฝั่งคนขับอัดติดอยู่กับแท่งแบรีเออร์หน้ารถพังยับเยิน หลังจากช่วยเหลือออกมาได้พบว่า
นายพิสมัยได้รับบาดเจ็บขาขวาผิดรูปและมีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก
สอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุกำลังนำสินค้าไปส่งที่จังหวัดชายภูมิ แต่พอถึงจุดเกิดเหตุรถพ่วงที่ขับอยู่ด้านหน้า
เบรกกระทันหันทำให้เสียหลักชนแท่งเบรีเออร์ข้างทาง
ปิดท้ายด้วยเหตุระทึกที่เกิดขึ้นบนเรือเฟอร์รี่กลางทะเลในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เมื่อมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่องที่อยู่ใต้ท้องเรือโดยสารลำนี้
ซึ่งขณะเกิดเหตุมีลูกเรือและผู้โดยสารอยู่ สามสิบสอง คน และรถยนต์ สามสิบสาม คัน
ช่างประจำเครื่องจึงช่วยกันดับไฟในห้องเครื่องจนสำเร็จ
แต่พบว่ามีช่างเครื่องสองคนได้รับบาดเจ็บถูกไฟลวกตามร่างกาย
และผู้โดยสารสำลักควันมีอาการแน่นหน้าอกอีกหนึ่งคน
ตำรวจน้ำเกาะสมุยต้องนำเรือตรวจการออกช่วยเหลือรับผู้บาดเจ็บทั้งสามคน
ส่งโรงพยาบาลและลากเรือกลับเข้าฝั่ง
เพื่อส่งผู้โดยสารขึ้นเรืออีกลำแทน
ส่วนสาเหตุที่เกิดไฟไหม้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ